คุณผู้ชมครับเรามาติดตามกรณีของยาเคนมผงกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
พบผู้ที่เสพยาเสพติดและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขามีการรวบรวมข้อมูล
แล้วก็พยายามจะเชื่อมโยงข้อมูล
ว่าผู้เสพที่เสียชีวิตและผู้เสพที่อยู่ในอาการโคม่า
เสพยาตัวเดียวกันหรือไม่รับมาจากแหล่งเดียวกันหรือไม่
แต่ที่แน่เขาเตือนว่ามันมียาเคนมผงที่อันตรายมาก
เขาบอกโอ้โหถึงขนาดเหมือนลักษณะนักวิชาการเขาออกมา
บอกคล้ายยาที่ใช้ในการประหารชีวิตนักโทษเลย
ถูกต้องมันค่อยทำให้ร่างกายมันหลับไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ตาย
ใช่นะครับไล่เลี่ยงเหตุการณ์กันก่อนนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีหลายจุดหลายพื้นที่หลายบ้านเหลือเกินนะฮะ
ที่มีผู้ที่เข้าไปเสพยาแล้วก็มีทั้งเสียชีวิตและอาการโคม่านะครับ
ไล่เลี่ยงเหตุการณ์ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบมกราคมแล้วกัน
ช่วงบ่ายทางตำรวจสนวัดพญาไกรรับแจ้งเหตุนะครับว่า
นางสาวพานิชพักหรือเอมมี่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นโคโยตี้ย่านพัดพงศ์
เสียชีวิตที่ห้องเช่าในซอยเจริญราชเจ็ด บ้านหลังนี้
โดยเสียชีวิตอยู่ตรงข้างเตียง
ส่วนตัวผู้ชายก็คือแฟนของเอมมี่ชื่อว่านายดรีมอายุ ยี่สิบสอง ปี
นอนหมดสติอยู่บนเตียงคุณทั้งสองคนที่จมูกและปาก
มีคราบผงสีขาวติดอยู่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบซอง
แล้วก็มีผงสีขาวคาดว่าเป็นยาเสพติดนะครับ
เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือชีวิตผู้ชายไว้ได้ก็คือนายดรีมเลยฮะ
แต่ตัวฝ่ายหญิงคือเอมมี่นะฮะก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วครับ

ต่อมาในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองสี่สิบเจ้าหน้าที่รับแจ้งอีกจุดหนึ่ง
มีผู้เสียชีวิตที่บ้านพักในซอยจันทร์ สี่สิบเก้า
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายนะครับก็คือนายนิติเทพมะแพทย์อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งอีกนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตจากยาเสพติด
ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีของวันอาทิตย์ที่ สิบ มกราคมนะครับ
ผู้เสียชีวิตอีกรายเสียชีวิตในบ้านพักในชุมชนวัดบางโคล่นอก
ก็คือนายวรุษนุชัยภูมินะครับ
นี่วัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับก็กลายเป็นผู้เสียชีวิตรายที่สาม
จากการเสพยาเสพติดนะครับในวันที่ สิบ มกราคมนะครับ
เวลาค่ำนะคุณประมาณห้าทุ่มเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งอีกนะครับ
ว่ามีผู้เสียชีวิตและหมดสติในบ้านพักเป็นผู้หญิงสองคน
ที่บ้านพักซอยจันทร์สามสิบเอ็ด พอไปถึงก็ตรวจสอบพบ ว่ามีศพผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิง
รายแรกคืออายุ ยี่สิบสี่ ปี นางสาวสุทธินีหรือว่ามายเสียชีวิตอยู่บนโซฟา
ข้างโซฟาก็พบอีกคนหนึ่งก็คือนางสาวจันทมาศอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เพราะยังพบผู้ชายซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านแล้วก็เพื่อนชายอีกหนึ่งคน
อยู่ในสภาพเมาไม้ไม่ได้สติถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะฮะ
วกไปวนมาก็เลยนำตัวของลูกชายเจ้าของบ้านไปสอบสวน
ขอเรียกชื่อว่านายป๋องแล้วกัน นายป๋องเนี่ยถูกนำตัวไปสอบสวน
เพราะตอนแรกตำรวจก็มองเป็นสองประเด็นคือหนึ่งเรื่องของฝ่ายหญิงที่เสพยาเกินขนาด
ทำให้เสียชีวิตหรือการถูกมอมยา ก็ต้องเอาคนจัดปาร์ตี้ไปสอบสวน
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเพิ่งรู้จักกันสองวันเองแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
รวมถึงตอนที่น้องมายมีอาการจริงน้องมายมีอาการตั้งแต่เช้า
แต่ทำไมกว่าจะแจ้งเจ้าหน้าที่กว่าจะส่งโรงพยาบาลเนี่ยทำไมมันเป็นช่วงช่วงค่ำ
ซึ่งผลการสอบสวนนายป๋องก็ออกมาระดับหนึ่งแล้วนะ
นายป๋องก็บอกป๋องก็เสพยาเสพติดตรงนี้เหมือนกันเหมือนกับฝ่ายหญิง
พอเสพปุ๊บโอ้โหมันวูบหลับไปเลยอะ ก็เลยไม่รู้เหตุการณ์ที่ฝ่ายหญิงที่มาเสพยาด้วยเนี่ยเสียชีวิตคาบ้าน นะครับ
ชีวิตภายในบ้านที่ซอยเจริญราษฎร์เจ็ด ก็คือนายธงชัยฮกซุ่นเฮงอายุ สามสิบห้า ปี
คนนี้ก็สภาพศพ เสียชีวิตนอนหงายบนเตียงนอนปากสีดำเขียวม่วง
ก็พบว่าเชื่อมโยงกับเรื่องของการใช้ยาเสพติดเหมือนกันนะครับ
แล้วก็พอตีสามนะฮะในพื้นที่สนสุทธิสารรับแจ้งมีผู้เสียชีวิตในบ้านพักในซอยรัชดาภิเษกสิบแปดเขตห้วยขวาง
ก็คือนางสาวเอนามสมมุติอายุแค่ สิบเก้า ปีเองนะครับ โดยนางสาวเอเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารย่านพระรามสาม ค่ะ
เด็กหญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้อายุสิบเก้าเนี่ย ผู้เป็นพ่อและแม่ผู้ปกครองเนี่ย
ก็รู้ว่าเธอเสพยานะฮะแล้วก็ติดยามาโดยตลอดเหมือนกันแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเสียชีวิตนะครับ
จากการเสพยาครั้งล่าสุดนี้นะครับ ส่วนบรรยากาศที่อาคารนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ
บรรดาญาติของผู้เสียชีวิตก็ต่างเข้ามารับศพเพื่อนำศพนั้นไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับ
โดยนายสุรจิต นายสุรจิตเนี่ยเป็นพ่อของน้องมายน้องมายเนี่ยคือคนที่เสียชีวิตในบ้านที่ซอยจันทร์สามสิบเอ็ด
ซึ่งไปปาร์ตี้กับเพื่อนปาร์ตี้กันห้าคนที่มีนายป๋องเป็นลูกเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับ
พ่อของน้องมายก็เปิดเผยข้อมูลบอกว่าพ่อเองก็ทราบดีว่าน้องมายเนี่ยเสพยาเสพติด
ทุกครั้งที่เสพลูกสาวจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะคุณ
ช่วงหลังคือน้องมายคือมีอาการหลอนยา
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเพราะของยาเสพติดที่เรียกกันว่าเคนมผง
พ่อบอกพ่อรู้จักด้วยนะไอ้เคนมผงเนี่ยแล้วพ่อก็รู้ว่าลูกเนี่ยเสพเคนมผงเหมือนกัน

เพราะพ่อเนี่ยเห็นลูกสาวนำยาตัวนี้มาเสพ นะฮะนำยาตัวนี้มาเสพนะครับ
ทีนี้พ่อก็โอ้โหตกอกตกใจเหมือนกัน
ไม่คิดว่าลูกสาวจะเสพยาจนเสียชีวิตในครั้งนี้
คุณผู้ชมอีกคนนึงที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็คือ เอมมี่โคโยตี้สาว
เอมมี่เนี่ยเป็นโคโยตี้ย่านพัดพงศ์เสียชีวิต

ซึ่งเพื่อนก็ได้นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดเรืองยศ
แล้วก็เพื่อนของเอมมี่บอกนะ
บอกว่าเอมมี่ไม่ได้มีครอบครัวตัวคนเดียว
พ่อแม่ของเอมมี่เสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนศพของนายทงชัยเนี่ยนะคะ
ญาติก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเรืองยศเหมือนกัน

แล้วญาติก็ยืนยันบอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยนะ
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วย

ตกลงแล้วมีผู้เสียชีวิตกี่รายกันแน่
เพราะว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตมันเหมือนไม่นิ่งนะคุณนะ
บางสื่อก็รายงานเป็น หก รายเป็น เก้า รายบ้างเป็น สิบสอง รายบ้าง
แต่ว่าเราเอาข้อมูลจากทางนี้ดีกว่า
ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรานะฮะซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ
ไปพร้อมกับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
และภูมิกับของสนวัดพญาไกรเลย
ร่วมกับชุดสืบสวนได้มีการประชุมติดตามคดีการเสียชีวิต
คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดยาเคนมผง
ซึ่งระบาดหนักในหลายพื้นที่จนทำให้มีผู้เสียชีวิต
โดยเฉพาะในพื้นที่สอนอวัดพญาไกรจำนวนมากนะครับ
โดยพบชนก็สรุปออกมาว่ายอดผู้เสียชีวิตในเบื้องต้น
ในพื้นที่สนวัดพญาไกรเสียชีวิตทั้งหมดห้าราย
เป็นผู้ชายสามรายเป็นผู้หญิงสองราย
ส่วนของพื้นที่สนสุธิศาลมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นผู้หญิง
รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตหกราย
ส่วนคนที่เสพยาและมีอาการโคม่ามีอีกสามราย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลทั้งคนที่เสียชีวิตและคนที่เสพยาและอาการโคม่าเนี่ย
อายุอยู่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ ปี
ทั้งหมดมีสาเหตุมาจากการเสพยาเสพติด
แต่ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นยาชนิดใดมีต้นต่อมาจากแหล่งใด
ยังต้องประชุมเพื่อหาความเชื่อมโยงของผู้ตายทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มเนี่ยเปิดเผยว่ายังไงคุณ คือก็บอกเนี่ยนะเมื่อวานท่านก็บอกบอกว่าเคนมผงเนี่ยนะมันเป็นยาที่ผสมขึ้นเองในหมู่ของผู้เสพเฉพาะกลุ่มอะ เพราะว่าการผสมขึ้นเอง ครับ
มันจะเป็นการเพิ่มฤทธิ์เหมือนกับทำให้ลอยขึ้นไปอีก
เคลิ้มขึ้นไปอีกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นที่ยอมรับของหมู่นักเสพ
ว่ายาเคนมผงเนี่ยมันมีฤทธิ์แรงมากเพราะว่าเวลาเสพไปแล้วคุณผู้ชม
จะมีอาการคือเหมือนกับอาการมืนเมาเหมือนกับคนเมาเหล้าเนี่ยนะ
แต่มันไม่มีกลิ่นเหล้าตามเนื้อตามตัวแล้วก็จะมีอาการสลึมสลือ
ถ้าอันตรายที่สุดเนี่ยก็คือปากเขียวคล้ำแล้วก็มีเลือดออกทางจมูก
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้เนี่ยนะแปลว่าคนเสพเนี่ยเสพยาเกินขนาดแล้ว
ร่างกายไม่สามารถรับได้หรือว่าที่เรียกว่าน็อกยา
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าส่วนผสมของเคนมผงเนี่ย
มันมีทั้งเคตามีนมันมีทั้งไอซ์ทั้งเฮโรอีน
รวมถึงยานอนหลับโรเช่ด้วย ครับ
อะเดี๋ยวฟังเสียงทางผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหน่อยนะคะ
ตามอาการที่เกิดขึ้นมานะครับปากเขียวค้ำมีเลือดออกเนี่ยผม
ว่าเป็นการโอเวอร์โดส ความรุนแรงของยาเนี่ยน่าจะ น่าจะ รุนแรงมากนะครับ
ถึงทำให้เกิดอาการช็อกหมดสติแล้วก็มีเลือดไหลออกทางจมูกนะครับ
ถือว่าโอเวอร์โดสมากครับ นะครับ
ในส่วนของเรื่องของฤทธิยาก็มีทางนักวิชาการนะคุณ
อาจารย์มดังออกมาเปิดเผยว่าเคนมผงมันมีส่วนผสมของสี่ยาเสพติดร้ายแรง
แล้วก็มีสารที่ใช้ในการประหารนักโทษด้วย
เราให้ข้อมูลตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะเพราะน่าสนใจเนาะ
เป็นข้อมูลจากนักวิชาการรองศาสตราจารย์วิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ใช่ฮะ ให้ ข้อมูลมาแบบนี้บอกว่าเคนมผงประกอบด้วยสารสี่ชนิดบอกว่า ไงคะ
คือยาเคเฮโรอีนไอซ์และยานอนหลับที่เรียกว่าโรเซ
ก็เหมือนทางเมื่อกี้ผู้การบอกนะ โรเช่โรเซ่เนี่ยแหละค่ะตัวเดียวกันนะคะ
โดยสารตัวแรกคือยาเคยาเคมันมีฤทธิ์ทำให้อยู่ในพวัง
แต่มีผลข้างเคียงทำให้ความดันโลหิตสูงนี่คืออันตรายของมัน
หากเสพจนเมาจะกดการหายใจนะครับส่วนยาไอซ์เสพแล้วทำให้ตื่นตัว
แต่ก็ทำให้ระบบหายใจมีปัญหาโอ้ยาเสพติดมันอันตรายทั้งนั้นแหละฮะ
ส่วนยานอนหลับที่เป็นหนึ่งในสี่ส่วนผสมเป็นสารกดประสาทกระตุ้นให้หลับ
แล้วก็หลับลึกกันไปนะครับส่วนนี่ฮะไอ้อีกตัวหนึ่งไอ้โลเซ่อะไรเนี่ย
โลเช่อะไรเนี่ยก็มีส่วนผสมที่สำคัญในการที่ออกฤทธิ์และเป็นอันตราย
ต่อร่างกายนะครับ อาจารย์วีรชัยบอกแบบนี้บอกว่าล่าสุดเนี่ย
ทีมเพจส่งตัวอย่างยาเคนมผงให้กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะกิจ
ในการคัดแยกส่วนผสมทั้งหมด พบว่ามันมีส่วนประกอบการใช้งาน
เกี่ยวกับการประหารชีวิตนักโทษด้วยคุณ

เช่นผมก็อ่านภาษาวิชาการไม่ค่อยออกนะนะแต่เช่นแพนคิโรเนียมโบรไมด์
ทำให้นักโทษหมดสตินะครับ
เขาบอกพอแยกออกมามันกลายเป็นยาที่มีฤทธิ์รุนแรงคุณ
เวลาประหารนักโทษฉีดยาพวกนี้ไปก่อน
ทำให้เขาทั้งผ่อนคลายแล้วก็หมดสตินะครับจนเสียชีวิต
มันมีลักษณะถ้าเอามาเป็นยาเสพติดเนี่ย
มันอันตรายทำให้เกิดการเสียชีวิตได้นี่เป็นข้อ
วิชาการนะจากอาจารย์วีระชัย ผมก็ขออนุญาตนำข้อมูลตรงอาจารย์วีระชัยเนี่ยมากล่าวอ้างอิงสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็เปิดเผยบอกว่า
ตอนนี้ขอให้รอรายงานชี้ชัดจากแพทย์ที่จะยืนยันออกมาก่อนนะครับ
เมื่อมาแปลงสภาพเป็นวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาท
ก็ได้กำชับเรื่องของการควบคุมการจำหน่ายรวมถึงสารบางตัว
นอกจากต้องใช้ใบสั่งแพทย์แล้วนะครับ
ที่อาจจะถูกนำเข้ามาตามแนวชายแดน

ต้องควบคุมต้องควบคุมทั้งหมด
เรื่องของการขออนุญาตแล้วก็การลักลอบนำเข้ามาในชายแดนนะครับ
ทีนี้มันมีข้อมูลออกมาจากเหมือนนักเสพยา
เขาบอกช่วงนี้คือเคตามีนมันขาดแคลนหรือว่าอาจจะมีราคาแพง
ก็เลยเอาส่วนผสมไอ้สี่ตัวนั่นเฮโรอีนยานอนหลับอะไรเนี่ย
มาผสมกันซะให้มันออกฤทธิ์ลักษณะคล้ายกัน
แต่ว่าผสมไม่ถูกมันก็อันตรายอย่างหนักเหมือนกัน
นี่แหละเสพติดเสพตายนะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้เมื่อคืนเนี่ยมีข่าวมานะคะ
ว่าสามารถจับคนที่ขายยาเคนมผงได้ เป็นผู้หญิงค่ะคุณผู้ชมค่ะครับ
กลางดึกที่ผ่านมาเลยนี่ตำรวจนครบานสองก็ได้จับกลุ่มได้นะคะ
โดยชุดปรับปรามยาเสพติดกองบังคับการ
ตำรวจนครบานสองเนี่ยจับกลุ่มคนที่ขายยาเคนมผงเนี่ยชื่อว่านุ่นค่ะ
ชื่อจริงก็คือสิริการเชื้อเขตกรรมอายุ ยี่สิบสาม ปี
มีของกลางเนี่ยคือเคตามีนน้ำหนักประมาณ เจ็ดจุดสามห้า กรัม
ไปจับตัวได้ที่บ้านเลขที่ สองร้อยทับหนึ่งหกสาม ที่ชุมชนจิตภาวันหนึ่งแยกสี่ที่เขตสายไหมเนี่ยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตำรวจเขาสืบทราบว่าคนที่ชื่อนุ่นเนี่ยนะ
สายลับแจ้งกับตำรวจมาว่านุ่นเนี่ยมีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาเคตัวใหม่
หรือว่าเคนมผงในพื้นที่สายไหม
ทีนี้เขาก็เลยมีการลงพื้นที่ไปสืบสวนหาข่าว
จนเจอตัวนางสาวสิริการหรือนุ่นเนี่ยนะคะ
ลักษณะเนี่ยรูปภัณฑ์ก็ตรงตามที่ได้รับแจ้งไว้
เธอกำลังยืนอยู่หน้าบ้านและท่าทางมีพิรุษด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีการแสดงตัวจับขอตรวจค้นก่อน

ในตัวของนุ่นเนี่ยก็พบยาเสพติดอยู่ในกระเป๋ากางเกงสามถุง
ซึ่งเธอก็รับสารภาพนะว่ายังมียาซ่อนอยู่ในห้องนอน
พอไปตรวจก็มียาเคตามีนอีกสามถุง
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม ตัวนางสาวนุ่นเนี่ยเธอก็รับสารภาพ
บอกว่าไปรับเคนมผงเนี่ยนะมาจากเพื่อนผู้ชายคนนึง

ตอนที่รับมาเนี่ยราคากรัมละ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท
แต่ทีนี้เวลาเอามาขายต่อจะมาขายแบ่งขายให้กับเพื่อนสมาชิกใน เฟซบุ๊ก
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นทั่วไปแถวสายไหมเนี่ย
มาเพิ่มไงคิดราคาเพิ่มกรัมละหกร้อยบาท
ทำแบบนี้มานานแล้วจนถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่ม
อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหาก่อน
ว่าเธอมีวัตถุที่มีฤทธิ์ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท

พร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสายไหม
แล้วต้องไปขยายผลต่อค่ะ
ว่านุ่นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
ของคนในพื้นที่ของสนพญาไกรด้วยหรือเปล่า
ที่ตรงไปตามจับกลุ่มกันที่พื้นที่สายไหมเนี่ย
เพราะว่าคือก่อนหน้านั้นนะคุณนะก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาจาก
ผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมออกโรงแฉเลยว่า
ยาเสพติดชนิดใหม่ยาเคนมผงเนี่ยมันระบาดในพื้นที่นะครับ
เพราะว่ามีการจำหน่ายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่เนี่ย
ยาวนานแล้วก็ทางผู้ช่วยสอสอได้รับแจ้งมานะครับ
จากทางเพจเนี่ยคุณจากทางเพจสายหมายต้องรอด
แล้วก็จากทางสสของเขตสายไหมว่ายาชนิดนี้มันระบาดอยู่ในพื้นที่
แล้วราคาการขายมันก็ขายถูกกว่ายาเคถึงครึ่งต่อครึ่ง
ทำให้มีการประบาดนะครับแล้วก็กลายเป็นที่มา
ที่ให้มีการจับกลุ่มผู้ค้าในเขตพื้นที่สายหมาย
แล้วต้องขยายนะคุณนะ ไม่ใช่จับนุ่นได้คนเดียวแล้วหมดนะ ใช่
เออมันต้องมีต่ออีกแน่ค่ะว่ามีการรับยามาพักไว้ที่ไหนต่อหรือเปล่า
เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่ายังไงอะ
ใช่นะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบานตอนนี้ก็ทำหน้าที่นะฮะ
ในการสืบหาต้นต่อของยาเคนมผงตรงนี้
แล้วก็สืบหาสาเหตุการตายของคนที่เสพยาเคนมผงแล้วก็เสียชีวิตในจุดต่างๆ
จุดหนึ่งที่ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราให้ความสนใจ
ก็คือจุดที่มีการจัดปาร์ตี้ในบ้านพักที่ซอยจันทร์สามสิบเอ็ดจำได้ไหมฮะ
ที่มีผู้หญิงตายหนึ่งคน แล้วก็ผู้หญิงอีกคนก็อาการสาหัส

ใช่ฮะแล้วก็มีนายป๋องเป็นลูกเจ้าของบ้าน นะฮะแล้วก็มีเพื่อนคนอื่นๆที่จัดปาร์ตี้กันนะครับ ค่ะ
ก็มีการนำตัวของนายป๋อง หรือว่านายวิรัตมาสอบปากคำนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เป็นลูกของเจ้าของบ้านพักในซอยจันทร์สามสิบเอ็ดย่านสาทรที่มีการจัดปาร์ตี้เนี่ยแหละฮะ
นายวิรัตถูกนำตัวเข้าสอบปากคำหลังจากนั้นก็ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชน
ถึงกรณีที่เขาจัดปาร์ตี้ที่บ้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการเสพยาเคนมผงว่ามันมีอาการอะไรยังไงนะฮะ
โดยเขาเปิดเผยบอกว่าในช่วงของการจัดปาร์ตี้เนี่ยนะฮะก็มีเพื่อนมาเป็นเพื่อนผู้ชายและเพื่อนผู้หญิงรวมๆแล้วประมาณห้าคนนะครับ
ตอนนั้นเขาก็นั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนแล้วก็หลับไป
ตื่นมาไม่รู้เลยว่าผู้หญิงสองคนมาจากไหนนะครับเลยคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของเพื่อนแหละเพราะเขาก็ไม่รู้จักนะฮะ
จากนั้นตัวของนายป๋องเองก็เอายาเคนมผงที่ไปซื้อมาจากย่านพระรามสามในราคาซองละหกร้อยบาทเอามาเสพกัน
ลักษณะของยาเคนมผงเนี่ยมันไม่มีกลิ่นส่วนหน้าตามเป็นผงๆเหมือนนมเลยนะครับเหมือนนมผงเลย
แต่เมื่อเสพไป มันมีอาการเหมือนเมาเหล้าเมาแอลกอฮอล์แหละ เขาเสพไปแค่ปื้ดเดียวเนี่ย หลับเลยหลับลึกเลยฟังเขาหน่อยฮะ ค่ะ คือป๋องเสพอะไรบ้าง ยา
ครับ คือเขาบอกต่อกันมาเหรอคะ

คือเขาก็หมดสติไปเลยนะ
พอตื่นมาทางพี่ชายเขาก็บอกว่า
นายป๋องก็ยังมีอาการโอ้โหมึนงง

ส่วนพ่อของนายป๋องเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้นะครับ
ลูกชายพาเพื่อนมาดื่มสุรากันที่บ้าน
มีชายสามคนมีผู้หญิงอีกสองคนนะครับ

ซึ่งลูกก็บอกพ่อบอกว่าเพื่อนเมาจนไม่สามารถกลับบ้านได้
พ่อก็เลยอนุญาตให้นอนค้างกันไปก่อน
ทีนี้ครับพ่อก็ไม่รู้นะว่ามีคนตายภายในบ้านเนี่ย
พ่อก็ตกออกตกใจเมื่อรถมูลิธิมาจอดในหน้าบ้าน
แล้วก็พบว่ามีผู้หญิงซึ่งเป็นเพื่อนลูกเสียชีวิตอยู่แล้วนะครับ
ส่วนผู้เป็นแม่ของนายป๋องแม่บอกว่าโอ้โหถ้าแม่รู้นะ
แม่นะจะไม่ยอมให้มีการมากินเหล้าอะไรกันที่บ้านเลย
เพราะแม่ไม่ชอบอยู่แล้ว แม่ไม่ชอบอยู่แล้วแม่จะห้ามเลย
ถ้าห้ามได้ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
แล้วก็เสียใจกับครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิตด้วย
แล้วก็เสียใจที่ลูกชายไปข้องเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
แต่ทีนี้ต้องดูกรณีนี้ว่านอกจากเรื่องของการเสพยาแล้ว
มีเรื่องของการร่วงละเมิดไหมพร้อมก็มีข้อมูลมาด้วย
ว่าจริงแล้วน้องมายไม่ได้เสียชีวิตตรงจุดนี้ไงคะ
เสียชีวิตอยู่ในห้องแล้วก็อาจจะมีการลากออกมา
แล้วตอนที่น้องมายมีอาการเนี่ยจริงเขามีอาการอยู่แล้ว
แล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนที่ร่วมวงปาร์ตี้ให้ดื่มแต่น้ำ
แล้วน้องหลับไปเอาทำไมถึงไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน

แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่ามันมีอะไรที่ลึกๆกว่านั้นหรือเปล่าเช่นมอมยาเลยหรือเปล่าแต่ในเบื้องต้นก็บอกว่าไม่น่าจะมีการมอมยาเป็นการเสพเองนะครับพ่อ แม่ของคนเสพนะที่รอดมาได้เขาบอกว่าปวดใจมากที่รู้ว่าลูกเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยากจะให้ลูกเลิกเหลือเกินนะครับ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรา
ก็ได้ลงพื้นที่ที่บ้านหลังนี้นี่แหละค่ะอยู่ในซอยจันทร์สามสิบเอ็ด
แล้วก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
มีสุนัขตำรวจมาด้วยตรวจสอบพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
คือไปตรวจสอบอุปกรณ์การเสพ
มีนะคะเจออยู่ที่ชั้นสองของบ้านหลังนี้
แล้วก็จากการตรวจสอบปรากฏว่าผู้เสียชีวิตทั้งหกราย
มีประวัติที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
และน่าจะนะคุณผู้ชมน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันด้วย
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยหมอก็ลงความเห็นว่ามาจากหัวใจล้มเหลว
ซึ่งยาเสพติดตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันน่ากลัวจริง
แต่เขาก็มีการคาดการณ์นะว่ามันแพร่ระบาดมาจากตรงไหน
เมื่อวานนี้ตอนแถลงก็มีข้อมูลบอกว่า
มาจากที่จังหวัดปฐุมธานีเพราะว่าจุดตรงนั้นเนี่ย

ใช่แล้วก็สามารถหาส่วนผสมทั้งหมดได้ง่าย
ทีนี้ผู้เสียชีวิตที่มีจำนวนมากในพื้นที่สอนอวัดพญาไกรเนี่ยนะคะ
จากการวิเคราะห์นะชุดสืบสวนเขาบอกว่า
ในจุดตรงนั้นมันเป็นจุดที่มีอพาร์ตเมนต์

แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่คนที่ใช้ยาเสพติดแต่ละคนเนี่ย
นำยากลับมาเสพที่ที่พักของตนเอง
แล้วก็คิดว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดน่าจะมีความเชื่อมโยงกัน

รวมถึงมันก็ยังมีข้อมูลด้วยคุณผู้ชมว่า
อาจจะมีสถานที่พักยาเคนมผงเนี่ย
ในจุดที่เป็นพื้นที่ใกล้กับพื้นที่จราเข้น้อยในเขตลัดกระบัง
แล้วหลังจากนั้นมันก็มีการขยายมาต่อ
มาใช้ที่บริเวณสถานบันเทิงย่างรัชดา

แล้วมันก็ส่งผลมาถึงชุมชนย่านพระรามสามนี่แหละค่ะ ครับ
นี่ก็เรื่องกรณียาเคนมผงยังต้องสืบสวนกันต่อนะฮะ